คุณผู้ชมฮะนักศึกษาสาวโพสต์โซเชียล
ช่วยกันหน่อยตามหารถของหนูหน่อย
รถจักรยานยนต์จอดไว้นะฮะคนร้ายมาขโมยไปเลยจากหน้าหอพักนะครับ
บอกโอ้โหจะใช้รถไปเรียน
ไปเรียนไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะถูกขโมยไป
นี่ฮะเป็นคลิปครับมาแล้วนะจ๊ะโจรนะจ๊ะ
โจรเห็นแล้วนะฮะว่ารถจักรยานยนต์จอดเรียงรายอยู่หน้าหอพักนะครับ
ทีนี้ก็เลยขโมยสิฮะพฤติกรรมของคนร้ายนะฮะ
เหมือนวางแผนมาอย่างดีแต่งกายมิดชิดนะฮะ
กางเกงขายาวเสื้อกันหนาวมีฮูตคลุมศีรษะ
ปิดบังใบหน้าแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยอีกนะครับ
เมื่อกี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปใช่ไหม
แล้วก็ทีนี้มาด้อมมองรถเป้าหมายและถีบอะไรฮะถีบ

หักคอรถจ้ะนะฮะเพื่อจะเข็นออกไปนะครับ
เหมือนเป็นอะไรนะทำมาแล้วหลายครั้ง
แบบเชี่ยวชาญอย่างนี้ เชี่ยวชาญรู้วิธีการดีนะฮะ
เพราะว่าใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่คลุมไปที่แฮนด์รถ
คล่อมถีบแฮนด์ลักษณะหักคอนะฮะ
เพื่อให้ล็อกเสียหายก่อนจะถอยรถออกมาจากช่องจอดนะครับ
แล้วก็ทำอย่างใจเย็นด้วยนะคุณนะ
หลังจากนั้นแม่ค่อยเก็บผ้าเก็บผ่อนอะไรอีกนะฮะ
เอาผ้ามาคลุมตัวสักนิดนึงหรือว่าอากาศมันหนาวนะ เออนะฮะ
แล้วก็ค่อยเข็นค่อยเอารถจักรยานยนต์ออกไป

นางสาวบีอายุยี่สิบปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ผู้เสียหายพามาดูจุดเกิดเหตุในช่วงกลางวัน
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าหอพักในซอยสันติภาพบ้านท่าตำบลธาตุเชิงชุม

เล่าให้ฟังแบบนี้โอ้โหดูจากวงจรปิดนะ
เกิดขึ้นตีสองยี่สิบนาทีของวันที่ห้ามกราคมนะครับ
แล้วเธอกลับมาจากหอพักช่วงเวลาหลังสี่ทุ่ม
เป็นช่วงเวลาที่หอพักปิดก็เลยต้องจอดรถจักรยานยนต์ของเธอนะ
ทะเบียนหนึ่งกไก่สบศเจ็ดสามศูนย์สามสกลนครจอดไว้หน้าหอพัก
เพราะเอาเข้าไปไม่ได้แล้วตอนเช้าแต่งตัวจะไปเรียนตามปกติ
โอ้ลงมาดูไม่เห็นรถจักรยานยนต์แล้วนะครับ
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าหายไปเพราะโจรร้าย
รถจักรยานยนต์คันที่หายเนี่ยเธอกู้เงินธกสมามาซื้อนะคุณ
ราคา ห้าหมื่น บาทเพื่อใช้เป็นยานพาหนะ
ในการขับขี่เดินทางไปเรียนทุกวัน
ตอนนี้ลำบากลำบลเหลือเกินต้องอาศัยรถเพื่อนเดินทางไปเรียน
และอย่างเสียดายเงินด้วยนะคุณเธอยังเป็นแค่นักศึกษาอยู่เลยนะฮะ เกินไปค่ะเพราะว่า หนูก็ลำบากเนาะมันไกลมากเลยค่ะต้องได้ชาร์จไปโรงเรียน อืม จะฝากอะไรถึง
นี่นะครับเธอบอกโอ้เจ้าโจรนะถ้าเปลี่ยนใจเอามาคืนได้นะ
หรือว่าวอนผู้พบเห็นทราบเบาะแสแจ้งตำรวจ

จะได้ไม่ไปก่อเหตุซ้ำที่อื่นอีกนะครับ
แล้วก็ฝากตำรวจด้วยนะในการดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินให้กับประชาชนนะครับ